ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาที่ไหนฝนตกหนักบ้างครับแต่ที่มอเตอร์เวย์ตกหนักจริงๆฮะ
ตกหนักลมกระโชกแรงน้ำมันมาขังบนหลังคาด่านเก็บเงินนะครับ
น่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว มันเฮลาโลลงมาแบบนี้เลยครับ
นี่เป็นสภาพหลังคาช่องเก็บเงินที่หนึ่งและสองที่ด่านเก็บเงินบางประกงฮะ
ช่วงทางขึ้นมอเตอร์เวย์ขาเข้าจังหวัดชนบุรี
มันพังถล่มลงมาครับคุณผู้ชมครับมากีดขวางช่องทางการจราจร
ช่องทางหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบโอเคละไม่มีรถยนต์เสียหายไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีพนักงานประจำตู้
นายบุญเพิ่มเรียนไทยสงฆ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายบริหารจัดเก็บเงินค่าธรรมเนียมกรมทางหลวงแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าที่เกิดเหตุเป็นช่องรับบัตรอัตโนมัติครับจึงไม่มีพนักงานอยู่ในตู้เก็บเงินนะฮะ
ก่อนจะสั่งให้เร่งดำเนินการยกหลังคาที่พังถล่มออกจากช่องทางเดินรถซะเนื่องจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่งผลให้การจราจรติดขัดหนาแน่นครับ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบพบว่าสาเหตุที่หลังคามันพังถล่มลงมามาจากช่วงเกิดเหตุลมกระโชกแรงนะครับ
ประกอบกับฝนโอ้โหเทลงมาเทลงมาอย่างหนักเลย ทำให้น้ำฝนเนี่ยมันอยู่ในรางบนหลังคาเยอะระบายไม่ทันซึ่งจุดที่ถล่มเป็นจุดที่ไม่มีเสารองรับมันก็เลยพังลงมาได้ง่ายๆแบบนั้นแหละ
หลังคาดังกล่าวมีอายุการใช้งานมานานกว่า ยี่สิบ ปีครับโอเควัสดุมันคงสึกหรอพื้นดินมันอาจจะทรุดได้ครับ
ลมญาตินานพ่อครับ
สร้างมาค่อนข้างนานแล้วครับประมาณยี่สิบปีแล้วครับ

กับอีกอย่างหนึ่งตรงนี้เป็นดินมันเลนหน่อยครับ